สวัสดีครับสวัสดีค่ะเรื่องรอบขอบสนามในวันนี้กับผมชนะเดชพิรัตนามงคลและข้างผมน้องพิชชี่วรทรสมกิจรุ่งโรธนะครับ
ค่ะ ในวันนี้ก็ต้องพูดถึงเรื่องของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยกันต่อเนื่องครับ เพราะว่าหลายๆคนก็ได้ดูกันเมื่อวานนี้กับเกมอุ่นเครื่องเจอกับคองโกแหม่เสมอไปอย่างน่าเสียดายนะ
เกมมันเหมือนกันนะแต่ว่าเดี๋ยวเราไปติดตามในช่วงฝ่าสมรภูมิบอลโลกแล้วกันค่ะ
ก็สำหรับประเด็นนี้นะครับ

หลายคนได้ดูเกมเมื่อวานเนี่ยอาการบาดเจ็บของธีราทรบุญมาทันก็ดูจะน่าเป็นห่วงนะครับ เจ็บในช่วงของการวอร์มร่างกายนี่แหละครับแล้วก็มีชื่อเป็นตัวจริงที่จะลงเมื่อวานนี้เจอกับคองโกแต่สุดท้ายอากิระนิชิโนะกุนซือใหญ่ต้องตัดสินใจเปลี่ยนแปลงสิบเอ็ดผู้เล่นตัว ค่ะ
ก็อยากจะตอบแทนให้นะคะแล้วก็ยังบอกถึงจังหวะที่เกิดปัญหาอาการบาดเจ็บ

เป็นยังไงบ้าง
ครับก็ดีขึ้นครับ
ก็หลังจากที่เจ็บตรงนั้นมันมันลุกไม่ขึ้น
แต่ว่าก็ได้ประคมน้ำแข็งตลอดการแข่งขันในวันนี้ครับ
ก็ดีขึ้นเดี๋ยวก็ขึ้นไปรักษากับโยเฮซังต่อ
ก็ไม่คิดว่าไม่คิดว่ามันน่าจะไม่เป็นอะไรมาก
เพราะว่าก็ส่วนตัวก็อยากเล่นในเกมที่วันที่สิบห้านี้ด้วย
เพราะว่า เออก็เป็น แมตช์สำคัญแล้วก็เป็นตัวแทนทีมชาติด้วยใครก็อยากจะลงเล่นในแมตช์นี้ แล้วผมก็ เอ่อเดินทางมาไกลด้วย เพราะว่า ก็มาจากญี่ปุ่นอะไรเงี้ยก็หวังที่จะได้เล่นแมตช์นี้เหมือนกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับทีมฟุตบอลทีมชาติไทยตอนนี้ก็ถือว่ากำลังใจดีนะ ได้รับเงินอัดฉีดด้วย ค่ะ
นะครับโดยพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
และบริษัทไทยเบเวอเรจมาร์เก็ตติ้งจำกัดนะครับ เดินทางไปมอบเงินอัดฉีดให้กับนักฟุตบอลทีมชาติไทยที่โรง
แรมแกรนด์มิราเคิลหลังจากที่สามารถเก็บชัยชนะเหนืออินโดนีเซีย สาม ประตูต่อศูนย์เมื่อวันที่ สิบ กันยายนที่ผ่านมาเกมนัดที่ สอง ของศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียนั่นเองนะครับ
ก็เป็นเงินจากทางสมาคมเนี่ยสามล้านบาท
และบริษัทไทยเบเรตมาร์เก็ตติ้งอีก หก ล้านบาท
รวมทั้งหมด เก้า ล้านบาท
โอ้โหเก้าล้านบาทรวยไปเลย
เดี๋ยวรอดูถ้าเกมกับ ยู เอ อี ชนะอีกเนี่ยนะ
ลุ้นกันจะได้เป็นเหมือนเป็นกำลังใจให้กับนักฟุตบอลด้วยนะคะ
ซึ่งพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงก็บอกว่า
จากนี้สมาคมก็จะดำเนินการแจกจ่ายเงินอัดฉีดทั้งหมด
แล้วก็โอนเข้าบัญชีของนักเตะทันที
เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับนักเตะทุกคน
ก่อนที่จะทำศึกสำคัญให้กับทีมชาติไทยวันที่ สิบห้า ตุลาคม

คุณผู้ชมน่าจะได้ดูกันนะครับไทยกับคองโก
คือมันมีเรื่องของสถิติที่น่าสนใจ

ก็คือจังหวะในการวิ่งที่เร็วที่สุดนะครับ

ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่ทำสปีด
ในการวิ่งเข้าไล่บอลได้เร็วอยู่เหมือนกัน

และสหรัฐอยู่เย็นกองกลางตัวปั้นเกมนะครับ
ต้องบอกว่าสหรัฐเนี่ยขยับเอาบอล

เพื่อที่จะทำบอล ปั้นบอล
ขึ้นไปในแดนหน้านั่นเองนะครับ
คือเขามีสถิติที่วิ่งที่เร็วที่สุดในเกม
อยู่ที่ สามสิบสี่จุดสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียว

ถือว่าเร็วมากก็ช่วยให้เกมของทีมชาติไทย

เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องไปดูเขาหน่อย
วันนี้เอาชนะอินโดนีเซียไปแบบสบายครับ

ไทยอยู่อันดับสองส่วนเวียดนามอันดับสามคือมีสี่แต้มเท่ากันนั่นเอง
แต่ลูกที่เสียไทยนั้นดีกว่านะครับ

ที่นำทีมมาโดยเบิร์ดฟันมักไว้กุศือของทีม
เดินทางมาถึงประเทศไทยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
เตะกำลังสำคัญบอกเลยว่ามาครบ
มีทั้งอารีมับคุดดาวยิงตัวเก่ง
อาเมดคาริวกองหน้าคนสำคัญ
วาลิสอับบาสกองหลังกัปตันทีม
และที่สำคัญโอมาอับดุลรามานเพลย์เมเกอร์ตัวเก่งหัวฟูฟู
อันนี้คือตัวเก่งเขาเลยแหละเราต้องระวังไว้ให้ดีนะคะ
ซึ่งทั้งหมดนี้ก็จะเดินทางมาถึงไทยในช่วงเย็นวันนี้แหละค่ะ
แล้วก็มีโปรแกรมที่จะลงฝึกซ้อมทันทีในวันพรุ่งนี้เลยนะคะก็
เขาก็สู้เต็มที่นะอยากจะเก็บสามคะแนน
ก็อย่าลืมนะคะส่งกำลังใจให้กับช้างศึกทีมชาติไทยจะลงแข่งขันวันที่ สิบห้า ตุลาคมวันอังคารหน้านี้นะคะ
แข่งขันหนึ่งทุ่มตรงไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองเข้าสัญญาณถ่ายทอดสด